จากเหตุลักวิ่งชิงปล้นนะคะมาดูเรื่องของคนหายตัวกันบ้าง
ที่จังหวัดตากพ่อก็ร้องกับสื่อมวลชนค่ะ
บอกว่าลูกสาวหายตัวระหว่างที่เดินทางไปโรงเรียนในช่วงเช้าค่ะ
นายนิยมสุวรรณวงศ์อายุ หกสิบ ปี

ก็ได้เดินทางเข้าพบสื่อมวลชนเพื่อที่จะขอความช่วยเหลือ

ก็คือนางสาวนิสาสุวรรณวงศ์หรือว่าน้องนิดหายตัวไป
โดยนายนิยมก็เล่าให้ฟังค่ะ บอกว่าลูกสาวเนี่ยสูงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร
รูปร่างสมส่วนผิวสีแทนผมสั้น
หายตัวไปตั้งแต่ช่วงเช้าของวันจันทร์ที่เจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ขณะที่น้องนิดกำลังเดินออกจากบ้านไปยังจุดที่ขึ้นรถ
บริเวณใกล้กับโรงศรีเข่งซิน เขตเทศบาลนครแม่สอดจังหวัดตากนะคะ
ระยะทางห่างจากบ้านประมาณสัก สองร้อย เมตร
เพื่อที่จะเดินทางไปโรงเรียนนานาชาติแห่งหนึ่ง
อยู่ในพื้นที่ของอำเภอแม่สอดค่ะ
ตั้งแต่เช้าของวันจันทร์ที่ เจ็ด พฤศจิกายน
จนตอนนี้ สิบสอง พฤศจิกายนผ่านมาแล้ว ห้า วันเนี่ยนะคะ
ด้วยความเป็นพ่อก็รู้สึกเป็นห่วงมาก

ได้ออกประกาศตามหาทางช่องทางต่าง
ได้เข้าตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงกับจุดที่คาดว่าจะหายตัวไป
รวมถึงได้เข้าแจ้งความกับตำรวจที่สถานีตำรวจภูทรแม่สอด
ก่อนที่จะตัดสินใจเข้าขอความช่วยเหลือกับสื่อมวลชน
เพื่อที่จะให้ช่วยกันประกาศติดตามหาตัวลูกสาวอีกทางหนึ่งนะคะ
ดังนั้นค่ะก็ใช้ไทยรัฐทีวีเป็นอีกหนึ่งช่องทาง
ถ้าเกิดคุณผู้ชมพบเห็นเบาะแส
ของนางสาวนิสาสุวรรณวงศ์หรือว่าน้องนิดนะคะ
สามารถแจ้งได้ค่ะที่คุณพ่อนิยม

ย้ำอีกครั้งนะคะ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สาม ศูนย์ สี่ หนึ่ง สาม เจ็ด ค่ะ